วันนี้นะครับนักยกน้ำหนักซึ่งเป็นฮีโร่กีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลนั้นก็รวมใจกัน
ร่วมกันทำความดีครับแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มให้กับประชาชน
ย่านสถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่รู้จักกันในชื่อของหัวลำโพงครับ
สี่ฮีโร่นักกีฬายกน้ำหนักที่คว้าเหรียญในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล นำโดยน้องแนนโสภิตาธนสาร
น้องไฟล์สุกัญญาศรีสุราช น้องแต้วพิมสิริสิริแก้ว
และเจ้าดุ่ยสินเพชรกรวยทองนะครับรวมไปถึงปุ๊กลุกสิริพุทธกุลน้อย
เจ้าของเหรียญทองแดงยกน้ำหนักโอลิมปิกเกม สองพันสิบสอง ทั้งหมดร่วมกิจกรรมบริจาคอาหารและน้ำดื่ม
กับชมรมศิษย์เก่าหลักสูตรบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่สี่
สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปธรรม
โดยแจกจ่ายอาหารเครื่องดื่มบริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ
หรือว่ารู้จักกันเรียกกันติดปากว่าหัวลำโพง
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากครับ
เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกมสองสมัยอย่างน้องแต้วพิมสิริยอมรับว่า
รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
วันนี้กลุ่มนักกีฬายกน้ำหนักที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
พร้อมใจกันนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชน
ซึ่งเข้าใจว่ากำลังเดินทางเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
เข้าถวายบังคมพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
แต้วบอกอีกด้วยนะครับว่าหลังจากนี้ทุกคนจะมุ่งมั่นสร้างผลงาน
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้สมกับคำที่ว่าเป็นนักกีฬาของพระราชาครับ